คุณผู้ชมพูดถึงพี่แจ๊คธนพลค่ะมาที่งานนี้เหมือนกันค่ะ
มาให้กำลังใจนะคะพ่อเอกเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ภาพยนตร์เรื่องที่เจ็ดของพ่อเอก
นั่นก็คือสะพานรักสารสินสองสองหนึ่งหกค่ะ
งานนี้นะคะจ้ามันมาเองเลย
พี่จริงหนูมีอีเวนต์แต่ว่าหนูมาก่อนนี่นะคะ
มากับคุณแจ๊คธนพลนะคะมีพี่ยิ่งยงค่ะพี่โอทาปกรณ์เนี่ยก็มา
องตวนก็มาค่ะเพราะว่าเคยเล่นหนังกับพ่อเอกค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะพ่อเอกได้ไปทำพิธีเปิดตัวหนังนะคะ
พร้อมตั้งโต๊ะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สะพานสารสินเลย
ที่จังหวัดภูเก็ตงานใหญ่มากผู้วงผู้ว่ามาหมดค่ะ
ซึ่งพ่อเอกก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าพิธีวันนั้นเนี่ยสัมผัสได้ถึงความขลัง
และเชื่อแน่ว่าหนังเรื่องนี้จะปังแน่นอนเพราะว่าไปไหว้ตรงสะพานเลยไง

ส่วนดราม่านะคะที่มีชาวเน็ตเขาติติงมาคาแรคเตอร์พระนางในหนังเนี่ย

อันนี้เป็นความตั้งใจของตัวเองที่อยากจะสร้างให้ไม่เหมือน

แต่จริงนะเข้าใจว่าถ้าทำซ้ำแต่เวอร์ชั่นแบบเดิม

แล้วมันจะเป็นแบบใหม่ได้ยังไง อ๋อนะคะ

วันนี้ฉายแล้ววันแรกจ้าไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

เคยหยิบเอา ตำนานรักสะพานสารสินเนี่ยมาทำโชว์บนเวที
แล้วตอนนั้นถึงบอกว่ามันสำเร็จมาก ค่ะ
แล้วก็เคยฝันเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งถ้าตัวเองได้ทำภาพยนตร์

กับภาพยนตร์เรื่องที่เจ็ดในชีวิตที่กำกับภาพยนตร์มา

บางคนบอกว่าเอ๊ะหนังทำไมตัวละครตัวนี้
ผิวเป็นแบบนี้ทำไมไม่ตรงกับคนนั้น

ก็ไปดูกันค่ะไหนได้เจอคู่รักแล้วนะคะ
คุณจ๊ะนงพนีกับพี่แจ๊คธนพลถามตรงๆเลยจ้าเอ้าที่บอกว่าเลิกกันมันไม่จริงใช่ไหม
จ๊ะบอกพี่ก็ควงแจ๊คมาไม่ได้แจ๊กกะลีนด้วยฉันก็ต้องยังรักกันอยู่นะคะ
แล้วเขามีเกทับด้วยนะคะเพิ่มเติมคือความสัมพันธ์ปีนี้ต้องดีขึ้นเรื่อยแน่นอน
ต้องดีต้องดีแล้วก็ให้กำลังใจพ่อเอกด้วยเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

เคารพพ่อด้วยเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในวงการลูกทุ่งที่
ที่หนึ่งให้โอกาสกับเด็กนะคะ
คุณพ่อค่ะวันนี้นะคะมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็ขอให้แบบทะลุร้อยล้านไปเลย
สะดุดตาสะดุดใจความสวยยายจ๊ะมากเลย

หน้าผมตุ้มพุงตุ้มหูเสื้อผ้าผิวพันธุ์อะไรอย่างนี้